ของอ้ำพัชราภากันบ้างดีกว่านะคะ
กำลังจะก้าวเข้าสู่เลขสี่แล้ว

เลี้ยงฉลองกันนิดนึงที่สำคัญ

เด้งเอวเมื่อกี้ คือพี่อ้ำก็ สวยมากนะแต่หลุดโฟกัสจริงๆ เออจริง โอ้ พี่เอเขามาแรงจริงๆปีนี้เขาแย่งซีนทุกคนเลยนะคะเอาดีๆคุณผู้ชมค่ะดูซะตอนดูสไตล์ซะก่อนนะคะสี่ สิบสี่ที่ไหนนี่มันยี่สิบต้นๆ เออนะคะ โอ้โห คงความสวยอมตะไว้จริงๆแถมในงานเมื่อวานค่ะยังได้เห็นมุมน่ารักน่ารัก ค่ะ จริง ไม่นับแล้ว อายุ
ของพี่อ้ำเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น

หรือจะเป็นสเต็ปเต้นเดี่ยวของพี่อ้ำค่ะ

กับเด็กในสังกัดพี่เอสุปชัยคุณผู้ชมค่ะ

แอบเห็นพี่อ้ำเนี่ยมองแรงใส่พี่เออยู่คุณผู้ชม

เออเออเออเธอทำไมโยกแรงกว่าฉัน
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเหลือเชื่อนะว่า
ปีนี้เนี่ยพี่อ้ำมีความสุขมากจริง

มันมีออร่าความสุขความสดใส

เคยถามพี่อ้ำตอนออกงานนะคะเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ถามว่าพี่อ้ำเนี่ยอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าจากพี่พกหรือเปล่า
ตอนนั้นพี่อ้ำตอบว่าอยากให้คุณหวานใจโฟกัสเรื่องงานไปก่อนเลย
แต่ถ้าเปย์มาก็ยินดีรับไว้ไม่ปฏิเสธนะจ๊ะ
สุขสรรค์วันเกิดพี่อ้ำล่วงหน้าด้วยนะคะ
สวยสี่สิบสี่ปีโหบอกเลยว่าสวยเหมือนเดิมเลยค่ะพี่

บทเขียนว่าอยากสวยเหมือนพี่อ้ำแต่แบบไม่กล้าเทียบรัศมีจริง
จริงเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็คือว่าได้แค่ทุลีพี่อ้ำ
เอาพี่อ้ำเป็นไอดอลในการดูแลตัวเองพวกเราทำได้เหมือนกัน